นะคะคุณผู้ชมบอกเลยว่าเล่นละครคู่กันเคมีมันเข้ากันมากเลย

นี่ล่าสุดเนี่ยเห็นไหมเขาออกงานคงงานคู่กันด้วยนะจ๊ะ

ริชชี่ก็ได้ตอบดราม่าที่ชาวเน็ตวิจารณ์สามพิธีกรดัง
ที่พูดพาดพิงสาวริชชี่ในช่วงท้ายรายการนะคะ
ซึ่งแฟนคลับบางกลุ่มมองว่าเป็นการพูดโยงดราม่ากับพี่ม้าหรือเปล่า

ซึ่งเรื่องนี้แฟนมองว่ามันน่าจะจบไปได้แล้วนะ
ริชชี่บอกว่ายังไม่ได้เห็นคลิปรายการรายการนะคะ
ซึ่งตัวเธอเองก็ไม่ได้ติดใจอะไรมองว่าอาจจะแซวเล่นหรือเปล่า
ไม่ได้ดูตรงนั้นเลยครับแต่ว่าดูแค่แบบว่าคนที่เขาให้กำลังใจมากกว่า
ในใน part part ดราม่าอาจจะไม่ได้ไม่ได้เห็นอะไร หนูไม่เป็นไรเลยค่ะใช่ ไม่ได้ทราบมาก่อนหรอครับว่ามันมีประเด็นดราม่าเหมือนว่าแฟนคลับออกมา เหมือนก็ก็เห็นบ้างแต่ว่าหนูไม่ได้รู้สึกแบบไม่ได้รู้สึกโกรธไม่ได้รู้สึกอะไรเลยเพราะหนูว่าพี่เขาไม่ได้ไม่น่าได้ตั้งใจอะไรแบบ ไม่จบ จริงๆนั่นแต่ตอนนู้นหนูว่าก็หนูก็ไม่ได้โกรธอะไรใครเลยค่ะ แล้วมันก็หนูว่ามันไม่ได้ต่อจากยาวตรงไหนเลยเพราะหนูไม่เคยโกรธอะไรเลย
ขอบคุณพี่ที่รักหนูนะคะแต่ว่าแบบไม่เป็นไรเลยจริง
เขาอาจจะเอ็นดูอะไรก็ได้ก็อย่าโกรธกันเลยนะ อย่าโกรธกันเลยนะ
จริงนะส่วนตัวแล้วคิดว่าน่าจะหยิกแกมหยอกแหละ

ข่าวดังก็เป็นเรื่องขำๆ นะแต่ว่าดูแววตาน้องแล้วว่าอยากจะให้จบเรื่องเถอะหนูทำมาหากินต่อดีกว่า อืม อืม